วันนี้ช่วงเที่ยงเราต้องรอฟังข่าวดีจากการแถลงของสบคนะครับว่าจะมีการปลดล็อกในเฟสที่สี่เนี่ยอะไรบ้าง
จะยกเลิกเคอร์ฟิลล์หรือเปล่าจากเรื่องของโควิด

วันนี้จะมีการประชุมสอบคอชุดใหญ่นะครับ
เพื่อสรุปกิจกรรมและกิจการที่จะมีการผ่อนปลน
หรือว่าผ่อนคลายในเฟสที่สี่อย่างเป็นทางการ
ผลเอกสมศักดิ์รุ่งศรีตาเลขาธิการสภาความมั่นคงแห่งชาติ
บอกว่าให้ทุกคนรอฟังข่าวดีวันนี้ครับ

เพราะว่าจะมีการประชุมสอบคอชุดเล็กก่อนสรุปไปแล้ว
ว่าจะผ่อนปลนมาตรการให้กิจกรรมและกิจการกว่าหนึ่งร้อยเก้าสิบห้า ดำเนินการได้
หลังที่ผ่านมาประชาชนได้ให้ความร่วมมือเป็นอย่างดี
สมชก็จะเสนอให้สบคยกเลิกเคอร์ฟิลล

ซึ่งอาจจะเริ่มมีผลบังคับใช้พร้อมกันกับ
มาตรการคลายล็อกเฟสสี่ในวันจันทร์ที่สิบห้ามิถุนายนนี้เป็นต้นไป
ชนะไปติดบนรถเมย์ขอสมกรทุกคัน
เป็นการเช็คอินเช็คเอาท์ทุกครั้งที่ขึ้นแล้วก็ลงรถเมย์ด้วย
เพื่อความรวดเร็วในการสืบสวนโรคโควิดสิบเก้า
หลายฝ่ายก็กังวลโดยเฉพาะผู้ที่ใช้บริการเป็นประจำ
ล่าสุดนายสุรชัยเอี่ยมวชิระสกุลผู้อำนวยการขอสมกก็ยืนยัน
ว่าประชาชนผู้ใช้บริการที่ไม่มีโทรศัพท์มือถือ
หรือมือถือไม่มีอินเทอร์เน็ต
ยังสามารถใช้บริการรถเมย์ของอสมกรได้ตามปกติ
จะไม่มีการลงชื่อเหมือนกับการใช้บริการห้างต่างอย่างแน่นอนสบายใจได้
ใครมีก็สแกนไปไม่มีก็ขึ้นรถเมย์ได้นะครับ
แต่ว่าเน้นย้ำแบบนี้ว่าขึ้นไปปุ๊บก็ต้องทำตามมาตรการ
นั่งที่เว้นที่เว้นระยะห่างในรถด้วย
เบาะที่กำหนดเอาไว้ให้นั่งก็นั่งอันไหนนั่งไม่ได้ก็ไม่ให้นั่ง
จะมีป้ายติดอย่างชัดเจนแล้วก็มีเชือกฟางสีแดงผูกเอาไว้ป้องกันคนไปนั่ง
ลดความแออัดป้องกันการระบาดของโควิดสิบเก้าบนรถเมย์นั่นเองนะครับ
ค่ะเราฟังข่าวดีเนาะ อืม